การจัดงานพิธีกรรมการไหว้ปู่ด้งย่าด้งหรือที่มีการละเล่นซึ่งเรียกกันว่า
เสิร์งหน่างด้ง จะจัดขึ้นในช่วงเวลาเย็น
ในวันบุญกำฟ้าขึ้นสามค่ำเดือนสาม
ซึ่งเป็นช่วงเวลาที่ผู้คนจะได้ผ่อนคลายและมีความสนุกสนาน
ในรูปแบบของการเสิร์งนางด้งกัน โดยพื้นที่จัดงาน
มักเป็นลานบ้านกลางแจ้งที่โล่งหรือมีพื้นที่มากพอ
สำหรับรองรับคนจำนวนมากทั้งที่มาไหว้ขอขมาปู่ด้งย่าด้ง
และมาร่วมกันร้องมาร่วมกันเสริงหนังด้งไปด้วยกัน
ร่วมสืบสานและอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยโดยธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชน